เนี่ยผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งอารวาสทำลายข้าวของอยู่ในบ้าน
คือที่บ้านต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยนะครับในการควบคุมตัวไปเอาไปสงบสติอารมณ์
คือเขาไม่ยอมออกมาเขาบอกเขายอมตายดีกว่าถ้าจะให้ออกไป
ข้างนอกเนี่ยมีคนปองร้ายเขาอยู่สุดท้ายกว่าจะได้ตัวในตำรวจเจ็บไปตามตามกันเลย
นะฮะ ไปหาหมอไปหาหมอเร็ว เอาหมอหมอหมอไป เดินมา ไปไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเดี๋ยวเราไปหาหมอเร็ว เดี๋ยวเร็วด่วนด่วน ไปไป ไปหาหมอ ไปทำไมด้วย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่ฮะ
กว่าจะได้ตัวออกมานะครับทุกผู้ชมครับ
คือที่เห็นเดินนิ้วเลือดออกมาเนี่ย

มีนายนึงเนี่ยถูกฟันอะ
คนคลุมคลั่งเนี่ยในบ้านเนี่ยนี่

ขออนุญาตทำสีแบบเทาไว้หน่อย

โอ้โหเป็นลมไปเลยไหมฮะทุกผู้ชมครับ
นี่คือลูกสาวของคนที่คลุ้มคลั่งอยู่ในบ้าน

ทำไมออกมาจะใช้ปืนไฟฟ้ายิงนะอะไรอย่างนี้
นึกว่าจะยิงแล้วหรือว่ายิงไปแล้ว

ที่บ้านนี้เพราะว่าเขาแจ้งมาว่าผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งอยู่ในบ้าน
ชื่อสมานนะครับ เขาไม่ยอมออกมาฮะเกลี้ยกล่อมยังไงตะโกนเรียกยังไง
เขาก็ไม่ออกมาเขาบอกเขายอมตายดีกว่าถ้าจะออกไปเพราะมีคนปองร้ายเขา
แต่ที่สำคัญคือเขาทำลายข้าวของอยู่ในบ้านด้วย ญาติมาเกลี้ยกล่อมก็ไม่เป็นผล
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าไม่ออกมาเนี่ยยิงจริงนะ
สมานถึงยอมวางมีด นะ แล้วลูกเขยก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพังกระจกหน้าต่าง
พอพังเข้าไปก็บุกเข้าไปก็เอาตัวออกมาได้ โอ้โหนี่ฮะ แต่ลูกสาวเป็นลมไปก่อนแล้ว
ว่าพ่อจะโดนยิงจริงนะฮะแต่เป็นปืนไฟฟ้านะที่เจ้าหน้าที่เตรียมไป
ได้ตัวมาแล้วนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านนาเรียงนะฮะ
ในพื้นที่บอกว่านายสมานเนี่ยเขามีอาการคลุมคลั่งมาหลายปีแล้ว
เคยเผาบ้านตัวเองมาแล้ว เคยเผารถตัวเองจนวอดมาแล้วด้วยนะ
ก็มาจากเรื่องของการเสพพวกของมึนเมานี่แหละพอเมาแล้วคลั่งทีไรเนี่ยโอ้โห
อารวาสทุกที นี่ใช้มีดนะมัดกับแขนตัวเองขู่ชาวบ้านไปทั่ววันนี้
สุดท้ายเนี่ยไปขังตัวเองอยู่ในบ้าน
เพราะว่าไว้แล้วมัน๒อาทิตย์มากเนี่ยอาการหนักของมันติดขาพอดทีน่วง
กว่าจะคุมตัวได้ตำรวจเจ็บไปสามนายนะฮะ
ก็มีคนหนึ่งที่หนักสุดก็ถูกมีดของนายสมานเนี่ยฟันเข้าไปก็เห็นกระดูกเลยครับ